เรื่องราวของคู่หูคู่หนึ่งขับรถไม่ไหว
จอดอยู่หน้าร้านขายของชำเมาแอเลยครับ
แต่ภาพที่เห็นคือเป็นพระสงฆ์ทั้งคู่
แล้วบอกชาวบ้านว่าถ้าผิดจริงก็จับไปศึกดิ
แบบนี้ฮะ ทาผ้าเหลืองเลยครับ ท้าทายนะ
เมาทั้งคู่ขับต่อไม่ไหวครับ
ชาวบ้านเห็นก็ทนไม่ไหวแต่ก็ยอมรับน่าจะเฉินนะ
ก็เมาอะเออก็กินเหล้ามานะครับ

ถ้าผิดจริงก็จับศึกเลยแบบนี้นะฮะ
คือเป็นคลิปที่ชาวบ้านถ่ายไว้เป็นพระสงฆ์สองรูป
อยู่ในอาการมืนเมาคาผ้าเหลืองแบบนี้แหละครับ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบท่ามกลางชาวบ้าน
หยิบมือถือไปถ่ายแล้วก็โพสต์เนี่ย
ตามที่เราเห็นแล้วเขียนข้อความบอกว่า
มารศาสนาจริงที่บ้านหนองเต่าตำบลหนองแซง

โลกโซเชียลกระหน่ำวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับ
ว่าเป็นมารศาสนาบ้างต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดบ้าง

เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปนะครับ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสักประมาณทุ่มครึ่งของเมื่อวาน

ซึ่งเป็นบ้านที่เปิดเป็นร้านขายของชำ

ก่อนจะมีพระสงฆ์สองรูปลงมาจากรถลักษณะเมามา
ชาวบ้านก็ถามมาทำอะไรอะท่าน

ชาวบ้านก็เลยโทรศัพท์ให้ตำรวจเข้ามาช่วยตรวจสอบหน่อยนะครับ

พระทั้งสองรูปตอบหน้าตาเฉยว่าก็ดื่มมาครับ อืมพอถามรู้แล้ว รู้ไหมมีความผิดไหมทั้งคู่ก็ตอบสวนว่าถ้าผิดก็จับไปสึกเลย นะพร้อมทั้ง

โอ๊ยนี่ไม่น่าใช่พระแล้วค่ะ

คือการกระทำดูคาราวาสมากเลยอาจจะแบบว่า เอาชุดพระสงฆ์มาใส่เฉย นี่คือแบบผิดหมดเลย

สติอารมณ์ที่โรงพักก่อนนำตัวไปลาศิกขา

ก็ทั้งคู่อยู่ที่จังหวัดอุทัย